เรื่องนั้นผ่านไปค่ะมาเรื่องสวยงาม
บ้างดีกว่านะคะเวทีนางงามช่วงนี้ก็

เป็นตับโครม หล่นตุ๊บ

ใช่คราวนี้ค่ะคุณผู้ชมก็มีการเกิดผิดพลาดเหมือนกัน
อันนี้เป็นใครของน้องฟ้าใสปวีนสุดานั่นเอง
เธอนั้นประสบอุบัติเหตุล้มบนเวทีค่ะเดินผ้า

ที่จังหวัดขอนแก่นเดี๋ยวไปดูคลิปเต็มกันนิดนึงค่ะ

โอ้ก็ท่าใหญ่ตะคุบใหญ่เหมือนกันนะนะคุณนะ
โอ้โหแต่ว่าด้วยความเห็นใจนะดูชุดดิ
กลุยกายลากพื้นขนาดนั้นนะ

เป็นห่วงฟ้าใสจริงไม่ใช่อะไร

แล้วก็ให้กำลังใจคุณผู้ชมกันเต็มฟีดเลยค่ะ
บันเทิงไทยรัฐเนี่ยขอโทรศัพท์แล้วกันขอสอบถามไปที่น้องฟ้าใส

บอกว่าตอนนี้อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นค่ะพี่
แล้วก็ไปอยู่กับผู้จัดการส่วนตัวพี่เอสนั่นแหละ

เขาบอกว่าเหตุการณ์ตอนที่ล้มมาเกิดขึ้นเร็วมากเลย
เป็นจังหวะที่กำลังก้าวข้ามขั้นบันไดพอดี

และเท้าอีกข้างไปเหยียบชายกระโปรงล้ม
คือมันมันแหวกอะนะคุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่าคือพอเวลาก้าวเท้าไปอีกอันนึง

แล้วก็ล้มเลย กระโปรงชายมันยาวด้วย
โชคดีที่เอามืออีกข้างหนึ่งยันพื้นไว้
ไม่งั้นนะคุณผู้ชมป่านนี้หน้าน้องอาจจะทิ่มลงไปก็ได้
เพราะยังเห็นเออก็น้องก็ยืนถ่ายรูปกับผู้ใหญ่ต่อจนแบบว่า

พี่พี่เอสมันแบบมันแสบแผลพี่ ค่ะ
พี่เอสก็เลยหายาแล้วก็ทาให้ฟ้าใสนะคะ
ยังไงเนี่ยฟ้าสายก็ขอบคุณแฟนที่เป็นห่วงนะคะ
เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมองว่าเออเป็นการฟาดเคราะห์ไปแล้วกัน
เพราะว่าถ้าหากเจ็บกว่านี้อาจจะต้องแคนเซิลงานอีกหลายงานเลยคุณผู้ชม
พี่แจ๊คพูดถึงฟ้าใสเมื่อกี้พี่แจ๊คยังเมาให้ฟังเลยว่า
วงการขาอ่อนนี่เขาก็ต้องมีแบบว่ามีสีสันตลอดเวลานะ
สงครามมาเหรอเธอจะบอกว่าสงครามเหรอ?
เอออาสงครามก็ได้ตามแม่ว่าก็ได้นะคะ
เพราะล่าสุดไงคุณเกดเมธินีคุณลูกเกดนั่นแหละ

คือจำได้ไหมแต่ก่อนเนี่ยเคยเอาใจช่วยฟ้าใส
ในฐานะคือเธอเป็นผู้ปลุกปั้นน่ะแหละนะเออคอยเทรนด์ต่างๆคุณผู้ชม แต่ตอนนี้ขอสลับขั้วมาช่วยคุณปุ้ย ที พี เอ็น ละกัน คุณปุ้ย ที พี เอ็น เนี่ยเคยมีประเด็นกับน้องฟ้าใสเนาะ ค่ะ
คุณลูกเกดก็เลยเปลี่ยนมาช่วยคุณปุ้ย ที พี เอ็น แทน

ผลักดันมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์คนใหม่อย่างอแมนด้าค่ะ
เพื่อไปชิงมงกุฎระดับจักรวาลปีหน้า

อย่าดราม่ามันเป็นเรื่องธุรกิจคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่าเธอกับฟ้าใสนะจบไปตั้งแต่ขึ้นเครื่องไปแอดแลนต้าเมื่อปีที่แล้ว
ภารกิจของเธอครั้งนั้นจบลงไปแล้วเธอว่างั้น

หน้าที่ของเกดเนี่ยมันได้จบเมื่อฟ้าใสก้าวขึ้นอยู่บนเครื่องบิน
บินไปแอดแลนต้าหน้าที่ของเกดจบแล้ว
Train อแมนด้าเพื่อจะไปสู่เวทีต่อไปเนี่ยว่ามีอะไรบ้าง

เอาแหละก็อยากจะให้มองภาพรวมกว้างก็คือเป็นตัวแทนประเทศไทย
ถ้าเธอได้ตำแหน่งมาเนี่ยคนไทยก็มีชื่อเสียงด้วย

เป็นเรื่องของงานก็เชียร์กันต่อไปนะคะ